ผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยก็ได้ขอประกันตัวออกไป
จนเป็นการประกันตัวเองที่ใช้เงินสดวาง
ห้าหมื่นบาท อ่าในส่วนนี้พนัก
จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการมารายงานตัว
ตามที่พนักงานสอบสวนนัดหมายไปทั้งหมดสองครั้งนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพฤติการในการหลบหนีเนี่ยไม่มีครับ
กรณีของการกระทำความผิดซ้ำเมื่อวานเนี่ยก็มีโอกาสได้สอบปากคำผู้ เสียหายนะครับ
ได้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไปทั้งหมดเจ็ดปากนะครับ
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้จากผู้เสียหายเนี่ย ก็ได้ความว่าเป็นการกระทำลงมือทำเนี่ย
บอร์ดวันที่ ยี่สิบสี่ ทั้งสิ้นจะมีเคสหนึ่งของของของคุณแพนที่มีการนัดมาตัดใหม่ในวันที่
อ่าเก้าธันวาคม ครับ อ่า จากพยานหลักฐานเนี่ยประสานไปทางคุณอ่า ครับ
ไปทางทนายเจมส์แล้วก็ เราต้องการตัวผู้เสียหายที่เข้าไปทำหลังจากวันที่มีการจับกุมเพื่อมายืนยันการกระทำความผิดของเขาหลังจับกุม
จากพยานที่เราสอบปากคำปัจจุบันเราเรายังไม่เจอว่าหลังจาก หลังจากถูกจับกลุ่มไปเนี่ย
เขาไปกระทำความผิดในการ เสริมความงามคนเราเรายังไม่ไม่มีตัวนี้
ส่วนในเรื่องของการพิจารณาในการถอนประกัน อ่าการพิจารณาในการถอนประกันเนี่ยครับ ครับ
มันก็จะมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราร้อยแปดทับหนึ่งเนี่ย
ระบุว่าถ้าผู้ต้องหาหรือจำเลยไปก่อเหตุหรืออันตรายประการอื่นเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ในการโดนถอนประกันได้ ครับ ดังนั้นเนี่ย
เราอยากได้พยานที่มีการทำหลังจากวันที่โดนจับกลุ่มไปอ่า
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วจะพิจารณาในจุดนี้ให้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือผู้เสียหายกลุ่มที่มาร้องเรียนเนี่ย
คือผู้เสียหายกลุ่มก่อนที่จะเกิดเหตุที่ก่อนที่วันที่จะไปจับ
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกห้า ครับผมใช่ครับ
ถ้าถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากวันนั้นที่จับไปแล้วเนี่ย
แล้วมีคนที่เป็นผู้เสียหายไปทำอีกแสดงว่าเขาเปิดคลินิกอีก
ยังแอบทำอีกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ครับผม
ซึ่งต้องไปไปหาเจ้าทุกข์ตรงนั้นมาแจ้งความเพิ่มเติม
อ๋ออยากอยากให้ถ้าเห็นข่าวแล้วเคยทำก็อยากให้รีบเข้ามาเลยครับ
อย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องจะเป็นปคบหรือว่าสบสก็แล้วแต่เนี่ย
จะต้องไปตรวจสอบเพิ่มไหมฮะที่คลินิกที่เกิดเหตุว่าเออมันมีการกระทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
หรือว่าต้องรอให้มีผู้เสียหายมาแจ้งก่อน อ่าไม่ครับไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบซ้ำได้ครับแต่ก็ขอขอเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้นะครับว่า
ในการเข้าไปจับของเคสของหมออาร์มเนี่ย
เราทำไปในห่วงที่เราระดมจับหมอเถื่อนในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน
เรามีการจับหมอเถื่อนปูพรมจับหมอเถื่อนไปทั้งหมดแปดจุด
ก่อนที่จะมีการมาแถลงข่าวในวันที่อ่าหกธันวาคมครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเก็บรายละเอียดของแต่ละอันเพื่อดำเนินคดี
กับ ตัวของผู้ต้องหา บางครั้งการเข้าไปตรวจซ้ำอะไรอย่างนี้ครับ
มันมันมันอาจยังไม่ได้ไม่ได้ทำในทันทีครับ ท่านท่านท่านภูมิกับฮะ
อย่าง วันที่ไปจับเนี่ยมันเป็นการเป็นปฏิบัติการปูพรมที่เราไปจับหลายคลินิกใช่ไหมฮะ
ที่เป็นคลินิกเถื่อนหรือว่าหมอเถื่อนก็แล้วแต่ ซึ่งซึ่งไอ้กรณีเนี้ยมันก็รวมอยู่ในนั้นด้วย ใช่ครับ
แปดแห่งใช่ไหมฮะ ทีนี้อย่างอย่างน้องน้องเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้แจ้งความเลยนะฮะ
อย่างนี้เขาไปแจ้งได้ไหมแม้ว่าจะจับไปแล้วยี่สิบสี่พฤศจิกายน
เขาอาจจะไปทำก่อนก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าทำช่วงคาบเกี่ยวก็แล้วแต่
อย่างนี้เขามาแจ้งความย้อนหลังได้ไหมคดีมันยังมีมีผลทางคดีอยู่ไหมฮะ
หมดอายุความหรือยัง อ่าเรียนเรียนอย่างนี้นะครับ อ่า ครับ
ผู้เสียหายผู้ต้องหาที่ถูกจับในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ย
เป็นการจับตามกรรมตามวาระที่ทำณวันนั้น ส่วนผู้เสียหายแต่ละท่านที่ทำในแต่ละครั้งแต่ละเคส
นั่นคือคดีใหม่ยกตัวอย่างเช่นณเวลานี้ครับทาง
ของหมออาร์มเนี่ยมีสิบคดีที่จะต้องดำเนินคดี
ทุกคดีที่มีการสอบปากคำของผู้เสียหายไว้แล้วนะครับก่อน
ที่ที่น้องจะเข้าไปเจ็ดคนนี้ก็จะมีสองคนผู้เสียหายสองคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้
แล้วณเวลาปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องหามีสิบคดีที่จะต้องถูกดำเนินคดี
เป็นอย่างน้อยครับ ครับท่านภูมิกับว่าอย่างอย่างน้องอีฟ
น้องอีฟทำวันที่เท่าไหร่นะ อ่าเก้ากุมภาพันธ์หกห้า วันที่เก้ากุมภาค่ะ
แล้วน้องยังไม่เคยแจ้งความเลยใช่ไหม อ่าอย่างเงี้ยอย่างงี้ ใช่ค่ะ
ก็สามารถไปแจ้งความใหม่ได้ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตครับน้องอีฟนี่อ่า
ใช่คุณสุมาลีไหมครับ อ่าใช่ฮะใช่ค่ะเพิ่งไปแจ้งความเมื่อวาน
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละ พนักงาน สอบสวนไปรับดำเนินการ เรียบร้อย ก็ ก็ถืออ๋อก็ถือว่า ได้ได้แจ้งเมื่อวานแล้ว
ใช่ ครับผมครับ อ่าแล้วอย่างนี้อย่างนี้เข้าข่าย จะเข้าข่ายที่ว่า
แต่ว่ามันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะถูกจับ
มันก็เลยยังไม่เข้าข่ายว่ามากระทำผิดซ้ำหลังถูกจับก็เลยไม่เข้าเงื่อนไขการเพิกถอนประกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าแต่ว่าไอ้ส่วนที่ไอ้ส่วนที่เราดำเนินคดีเนี่ย
จากคดีเนี่ยเราเพิ่งดำเนินคดีไปแค่คดีเดียวที่เขาถูกจับกลุ่มมา ครับ
พนักงานสอบสวนเองก็เพิ่งได้รับการแจ้งความร้องทุกข์เมื่อวานนี้ครับ
ไม่ต้องห่วงครับก็ทุกทุกเคสทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าทุกข์แล้วก็มีเป็นผู้เก่าหาในคดีของตัวเองครับ
เขายังมีอีกอีกสิบคดีเป็นอย่างน้อยและทางปคบก็ยินดีเปิดรับผู้เสียหาย
ไม่ว่าจะทำกับหมอคนนี้มาเมื่อไหร่ก็อยู่ในฐานะผู้เสียหายทั้งสิ้นครับ
ท่านท่านท่านภูมิกับฮะอย่างอย่างตอนนี้เขาบอกเขามีหลายคนที่เสียเงินอะไรไปด้วย
หรือว่าต้องการรอการชดใช้เยียวยาเรื่องที่เขาถูกทำแล้วหน้าพงหน้าพังเลย
ทุกคนเนี่ยต้องมาแจ้งความไหมฮะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่า ควร ควรมาแจ้งครับในกรณีนี้ขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนนะครับ
ส่วนแรกก็คือว่าทำได้รับความเสียหาย ครับ สามารถแจ้งความได้
แต่กรณีที่มีการวางมัดจำหรือมีการหลอกลวงให้โอนเงินมาแต่ไม่ยอมทำให้
อันนี้อันนี้ถือว่ายังไม่ได้มีการการลงมือปฏิบัติการลงมือทำครับผมก็มีมีสองส่วน ครับ
แต่เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยควรมาแจ้งความไว้ก่อนใช่ไหมฮะ อ่ามามายินดีเลยครับ
มาได้มาได้ตลอดครับ ครับอ่ายืนยันว่าไม่ไม่ได้มีแบ็คดีไม่ได้มีเส้นใหญ่
ไม่มีตำรวจที่ไหนช่วยเหลืออะไรเขาใช่ไหม ไม่มีแน่นอนครับต่อให้อยากจะช่วย
ก็ช่วยไม่ได้ครับ ครับ ทางผู้เสียหายจะได้สบายใจ
เพราะเขากังวลว่าเอ๊ะจะมีเส้นใหญ่มีใครคอยช่วยเหลือหรือเปล่าแหม
บางทีไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกอ้าวเขาเคยถูกจับไปแล้วนี่
จะยังไม่ต้องแจ้งหรอกอะไรอย่างเงี้ไม่มีใช่ไหมฮะ ไม่มีครับ
มาได้เลยครับ ให้ไปแจ้งที่ไหนครับท่านที่ตกลงให้ไปท้องที่เกิดเหตุ
สนสุทธิศาลหรือว่าให้ไปที่ปคบเลยครับ เรียนเรียนเรียนอ่า
คุณภาคภูมิอย่างนี้นะครับว่าปคบเนี่ยเป็นหน่วยงานเฉพาะ
ที่มีอำนาจสอบสวนเฉพาะตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับ
ในส่วนของปคบกองสี่เนี่ยก็จะมีอำนาจตามผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
สุขภาพคลินิกสถานประกอบการเพื่อสุขภาพต่าง
นะครับแต่ถ้ามันเป็นความผิดที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ
ดำเนินการให้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของ
ช่อกงอย่างเดียวยังไม่ได้มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้ทางปคบไม่มีอำนาจสอบสวนครับผม
ก็ต้องไปที่สุทธิศาลก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะท้องที่สอนอ
เราเราพูดถึงในเรื่องของการหลอกให้โอนเงินเราไม่ยอมทำให้นะครับ
อ่า ครับ ครับใช่ครับ
ก็แสดงว่าต้องไปสอนอสุทธิศาลก่อนถ้าใครคิดว่าเสียเงินไปแล้วต้องการเรื่องของช่อโกง
ครับผมใช่ครับอย่างนี้เรียนเรียนเพิ่มเติมพี่ภาคภูมิอย่างนี้นิดนึง
ในส่วนของการช่อโกงในส่วนของการช่อโกงเนี่ย
คดีที่เขาลงมือทำแล้วเขาหลอกลวงว่าเป็นหมออันนี้ก็เป็นเรื่องของการช่อโกงแล้วครับ ครับ
ช่อกงอ้างตัวว่าเป็นหมอและได้ลงมือทำสามารถแจ้งความที่ปคบได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นคือยังไงถ้าใครคิดว่าตกเป็นเหยื่อไปที่ปคบ.
ก่อนกันแล้วกัน แล้วได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ย
ขอบพระคุณมากมากครับท่านท่านครับขอบพระคุณมากมากครับ อ่า อ่าได้ฮะ เรียนเรียนขออนุญาตเพิ่มเติมพี่ภาค ภูมินิดนึงครับ
ก็คือว่ากรณีคลินิกที่กระทำความผิดเนี่ยแล้วยังไม่ได้เข้าไปตรวจซ้ำ
ขอเรียนว่าในกรุงเทพมี สามพัน กว่าคลินิก
ที่เราจะต้องคอยเข้าไปตรวจสอบมันจะเยอะหน่อย

โอกาสหน้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมครับสวัสดีครับ

เหลือสามสิบวินาทีจริงใครเป็นตัวแทนหน่อย

อยากทราบว่าเอ่อมีหมอ

ก็คือฝากฝากบอกอย่างนี้ละกันค่ะ ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นคลินิกอะไรก็ตามต่อให้คุณตรวจสอบแค่ไหนอะ
แต่ถ้ามีข่าวออกไปอะค่ะเอาจริงเขาก็คือตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสที่คลินิกแล้ว
โฟกัสที่ตัวเขาเพราะว่าตัวเขายังใช้ชีวิตปกติ
ยังหลอกคนอื่นในเรื่องการฉ้อโกงได้ปกติ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเห็นข่าวปุ๊บ คุณอาจจะไม่รู้หรอก
ว่าใครให้คุณไป search หาดูก่อน ว่าใช่หมออาร์มโรเซ่คลินิกหรือเปล่า
คือมองว่าไอ้ตัวสถานที่ที่ตั้งเนี่ย

แล้วหมอจริงด้วยนะคะที่อาร์มเคยพูดถึงอะก็ให้ไปตรวจสอบด้วย

ก็อยากทราบว่าหมอที่เกี่ยวข้องกับคลินิกนี้
จ้ะหมอแหม่มกับหมอหลินเนี่ยเขามีส่วนร่วมกัน

ใช่ค่ะหมอจริงที่เขาส่งให้เราตรวจสอบ

ที่ให้หมอปลอมเป็นคนสอนนะคะ

เขาอยู่ยืนอยู่ในห้องผ่าตัดค่ะแต่เขาไม่ได้เป็นคนลงมีด
เอาละเดี๋ยวยังไงฝากตำรวจเขาตรวจสอบต่อกันแล้วกัน